สดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปนัญญดานามสกุลพินทอง
อายุ สิบเอ็ด ปี ชื่อเล่นว่าต้นคูณ
ที่บ้านอยู่กันทั้งหมดห้าคนค่ะ
ปู่หนูชื่อปู่เสมอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีค่ะ
ปู่มีอาการปวดขาเวลาเดินก็จะมีอาการชาค่ะ
ปู่หนูชอบพูดว่าโอ๊ยปวดขาค่ะ
หนูก็จะช่วยนวดขาให้ปู่แล้วก็บางทีก็ช่วยยกของให้ค่ะ
ย่าชื่อย่าแจ๋วค่ะ อายุ เจ็ดสิบเก้า ปีค่ะ
ย่าของหนูก็จะมีอาการปวดขาเสียวขาเวลาเดินค่ะ
หนูก็จะแบบช่วยนวดให้อะไรประมาณนี้ค่ะ
หนูก็เลยจองหน้าที่นวดขาให้ค่ะ
ย่าไม่ค่อยแข็งแรงตอนนี้เป็นความดันสูง
อีกอย่างก็ไปผ่าขามาแล้วสองข้างหลานช่วยดูแลย่าค่ะ
บางทีเป็นอะไรก็ ละลายยาหอมให้บ้างอะไรบ้าง

เขาก็จะคอยดับเพลิงเวลาที่มีภัย
เหมือนไฟรัดวงจรมีไฟไหม้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ต้นคูณเขาเป็นคนรักครอบครัวครับ
คือเป็นห่วงห่วงพ่อห่วงแม่ห่วงปู่ห่วงย่าห่วง

เวลาที่พ่อออกไปทำงานอย่างเช่นไปดับเพลิงอย่างเงี้ย
กลัวแบบมีอันตรายอะไรพวกนี้เขาจะห่วง
ก็จะคอยโทรหาคอยเช็คอยู่ตลอด
ผมก็ถ้าเกิดว่าช่วงเวลาว่างว่างจากงานหรือว่าอะไรเนี่ย
ผมก็จะโทรหาเขาตลอด
แม่หนูชื่อรัฐค่ะ อายุ สี่สิบสอง ปีค่ะ

อยู่บ่อยค่ะก็จะคอยหายาให้แม่ค่ะ
ปู่ของหนูมีอาชีพเลี้ยงกุ้งค่ะทำมานานสามสิบปีแล้วค่ะ
ต้องให้อาหารสามเวลาค่ะ
แล้วก็ต้องดูแลให้ดีดูขี้กุ้งข้างล่างอะค่ะ
ที่ตกค้างอยู่อะไรประมาณนี้เพราะว่ามันจะเป็นเชื้อโรคค่ะ

เวลาที่กุ้งเริ่มโตแล้วค่ะก็ต้องเริ่มเปิดเลย
เพราะว่ากุ้งมันจะตัวโตขึ้นแล้วมันก็จะแน่นนะคะ
ถ้าไม่ตีกุ้งก็จะน็อกเพราะว่าขาดออกซิเจนค่ะ
กุ้งนี่เป็นอาชีพของคนในบ้านเลย
เป็นอาชีพที่ทำกันมานานสามสิบปีแล้วค่ะ
ปัญหามันก็คือบ้านของแม่เนี่ยทำบ่อเลี้ยงกุ้ง
อยู่ใกล้กับ คลองหน้าบ้านเนี่ยเป็นคลองบางตะบูน
เวลาน้ำทะเลหนุนมาเนี่ยมันจะท่วมเข้ามาท่วมบ้าน

มันก็เลยไปทำให้น้ำในในบ่อเนี่ยเสียไปด้วย

กุ้งมันโตได้ที่ที่เรากำหนดที่จะออกกุ้งแล้ว

แต่ตอนประมาณตีสองกุ้งกับน็อกไม่ทันได้ออกไม่ทันได้จับ

เพราะว่าน้ำเสียมีเชื้อโรคเข้ามา

ก็รู้สึก เรียกว่า มันหมดอะมันหมดเลยอะมันหมด
ลงทุนมาตั้งแต่ต้นจนจบสามเดือนสี่เดือนเนี่ยมันหายไปหมดเลยอะ

เพื่อมาลงทุนใหม่ สู้อีก ลองเอาอีก

มั่งก็มีแต่ว่าก็ไม่คุ้มทุน
ได้มาแค่พอให้ห้าอาหารเขา
แล้วก็เอามาหมุนแต่ว่าฝากุ้งจะออก

ไม่ถึงสี่เดือนมันตายไปก่อนแล้ว
เราก็ไม่มีที่ว่าจะมาจุนเจือกันแล้ว

หวังว่าจะได้ไป ให้ใช้หนี้ค่าอาหารเขามั่ง
อะไรมั่งผลที่สุดไม่ได้อะไรเลย
ก็ได้แต่ร้องไห้มันก็เครียดคือ

คุณคูณบอกว่าปูไม่เป็นไรหรอก
หนู จะพยายามช่วยปู่หาเงินใช้หนี้ให้ปู่
รักมากครับหลานคนนี้คือว่าดีดีทุกอย่าง
บอกอะไรก็ใช้ง่ายเป็นคนที่ล่าเริงชอบร้องเพลง
วันนี้ก็เป็นทีของหนูน้อยคนนี้นะครับ
ได้มาเป็นนักสู้ชีวิตในรายการของเรา

จะสามารถช่วยครอบครัวของเธอได้หรือไม่

เพื่อหนี้สินที่เกิดจากภัยธรรมชาติหนูจะขอใช้ความสามารถสู้สุดใจ
เชิญพบกับน้องต้นคูณครับ

นี่ครับขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
วันนี้มากับครอบครัวของน้องต้นคูณ

มีคุณปู่คุณย่าแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ค่ะแล้วก็

ก็ที่เหลือมาหมดนะครับขอต้อนรับคุณปู่เกษมนะครับ
คุณพ่อเล็กแล้วก็คุณแม่รัฐนะครับสวัสดีครับ
ครับ
เราอยู่มาแบบนี้ตั้งแต่เล็กเลย

เกิดมาก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าก็อยู่ด้วย

จริงแล้วเนี่ยพี่เป๊กถามหน่อยสิว่า
ครอบครัวของต้นคูณเป็นครอบครัวแบบไหนในสายตาของต้นคูณ

ก็อบอุ่นค่ะเพราะว่ามีครบทุกคนค่ะ

แต่มันก็มีเรื่องที่ทำให้ครอบครัวไม่มีความสุข

ก็บ่อยค่ะเวลาออกกุ้งแล้วกุ้งตายอะค่ะ
เห็นแล้วทำยังไงเวลาเห็นคุณปู่ร้องไห้
ก็ได้แต่ปลอบใจว่าเดี๋ยวหนูจะหาเงินมาใช้หนี้ให้ปู่เองค่ะ
แต่ว่าหนูก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง
คุณปู่ค่ะแอบไปนั่งร้องไห้บ่อยไหมคุณปู่

แล้วเวลาหลานเห็นเขาปลอบใจเหรอคะ?

เขาก็มากอดว่าปูไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวหนูจะช่วย
แล้วเวลาหลานมาปอบอย่างนั้นคุณปู่รู้สึกยังไงบ้าง

ก็คงจะมีเรื่องราวมากมายสำหรับครอบครัวน้องต้นคูณ
เดี๋ยวเราก็เข้าสู่การแข่งขันสักเพลงหนึ่งก่อน

ว่าน้องต้นคูณเนี่ยนะครับมารายการของเรา

เขาต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา

ก็จะเอาไปใช้หนี้ให้คุณปู่แล้วก็เอาไปลงพันกุ้งค่ะ
คุณปู่มีหนี้เท่าไหร่ทั้งหมดเลยรวม
รวม ประมาณสองแสนกว่าครับ

ของสาวน้อยตัวเล็กที่อยากจะแบ่งเบานะคะ
ก็เป็นหนี้อยู่สองแสนกว่าแต่ว่าตั้งเป้าไว้แปดหมื่น

เพื่อเป็นเงินลงทุนในรอบนี้ก่อน
แปดหมื่นบาทนะครับต้องร้องให้ถูกต้องทั้งหมด
ห้าเพลงนะครับเท่ากับน้องใบบัวเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ

เอาละครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มการแข่งขันกันเลยนะครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
อินโทร มาเลยครับ

แต่ไม่รู้จะแปลกสำหรับน้องต้นคูณหรือเปล่า

เดี๋ยวจะเริ่มเกมแล้วอยากบอกอะไรคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณปู่บ้าง
หนูจะทำให้เต็มที่นะคะ
จะนำเงินมาให้คุณปู่ค่ะ

นะฮะ อ่า สู้ๆนะลูก สติสมาธิให้ดีและจะประสบผลสำเร็จลูก

ตั้งสติสมาธิให้ดีแล้วจะประสบผลสำเร็จ

ในเพลงแรกนี้นะครับน้องต้นคูณครับ
ตัวช่วยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้นะครับ

งั้นก็ขอให้โชคดีกับการแข่งขันในเพลงแรกนะครับ

เพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง
เพลง มาครับ
นานเท่าไรที่ฉันต้องคอยทำดีกับความเฉยชา
นานเท่าไรที่ความห่วงหา ไม่มีค่าอะไร
หรือว่าฉันดีไม่พอหรือเป็นเพราะเธอรอใคร
ทำไม ทำไมไม่รักกันบ้าง
สิ่งที่เธอให้คืนกลับมา ก็มีแค่ความว่างเปล่า
อยู่ใกล้เธอทุกทีก็เหงา
ใกล้กันเหมือนยิ่งห่าง
และสุดท้ายคือต้องยอมบอกใจยอมปล่อยวาง
เพราะฉันเหนื่อยแล้วกับการทุ่มเท
เมื่อใจเธอเหมือนดังทะเล ความรักฉันเหมือนกับฝน
ทำดีสักกี่หน
ก็เหมือนฝนตกในทะเล
เธอไม่เคยรู้สึกอะไร
ฉันฝันไปเองทั้งเพ
พอเถอะพอยิ่งฝืนไปต่อยิ่งเสียใจ
คนไม่รักก็คือไม่รัก
ไม่เคยเปลี่ยนมารักกัน
รอเฝ้ารอยิ่งรอยิ่งนาน
ฉันมันก็ไม่ไหว
คนที่รักเธอข้างเดียว
รู้ไหมว่ามันเหนื่อยใจ
หนักเกินที่ได้แต่คอยทุ่มเท
โอเค